คุณผู้ชมเรื่องนี้นะใครที่มีลูกเล็กหลานเล็กนะคะอยากให้ดูจริงๆคือคุณแม่ท่านหนึ่งค่ะคลอดลูกออกมาได้สองเดือนนะคะก็ดูแลใกล้ชิดแหละนอนกับน้องทุกคืนนะคะทีนี้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นคือว่าคุณแม่เนี่ยให้นมน้องกลางดึกเพราะน้องตื่นมาแล้วก็หิวแล้วก็นอนกอดไปปกติคือจะเอาลูกวางตรงแขนข้างซ้ายแบบนี้ค่ะ แล้วก็นครับ อนหงาย

ด้วยนะคะคือปกติก็คือจะนอนกับลูกคุณแม่สาธิตให้ดูได้นะว่านอนหงายอุ้มลูกไว้ที่อ้อมกอดข้างซ้ายแบบนี้ทุกคืนคืนเกิดเหตุเนี่ยตี๒ลูกตื่นร้องหิวนมเธอก็ตื่นมาให้นมลูกแล้วก็อุ้มลูกให้นอนในอ้อมกอดเหมือนเดิมนี่แหละรอจนลูกหลับก่อนเธอค่อยหลับ๙โมงเช้าตื่นมาเห็นลูกนอนคว่ำหน
มันเกิดอะไรขึ้นสภาพจิตใจแม่ก็คือพังสลายไปเลยอะค่ะลองฟังคุณแม่เล่านะคะ
พี่หนูมีลูกคนนี้คนได้คนสุดท้ายด้วยหนูไม่มีลูก มันเจ็บอะพี่ หนูอยากอยู่กับลูกเลยไป
หาลูกอะ มันรับไม่ได้จริง

แม่รักหนูนะรักหนูที่สุดเลย
อยู่กับแม่ตลอดไปนะอย่าจากแม่ไปไหน
ทางด้านของพ่อเด็กนะคะก็คือ
เล่าบอกว่าเขาเองนอกจากนอกจากแม่จะรักลูกมาก
เขาในฐานะพ่อก็รักลูกคนนี้มากเหมือนกัน
คือปกติจะนอนคนละห้องกันนะคะ
แล้วตัวเขาก็จะเอาลูกมานอนด้วยสลับกันไป
แม่เอาไปนอนบ้างพ่อเอาไปนอนบ้างนะคะ

ทีนี้วันเกิดเหตุเนี่ยคุณแม่เป็นคนพาไปนอนด้วยค่ะ

หลายคนตั้งข้อสังเกตบอกว่า

ผมกับเมียไม่มีทางฆ่าลูกตัวเองแน่นอน

ซึ่งผู้ดูแลหอพักที่เป็นที่อยู่อาศัยของพ่อแม่คู่นี้
ก็บอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้หรอกที่พ่อแม่จะตั้งใจ
ธนุถนอมยิ่งกว่าไข่ในหินด้วยซ้ำ

เมื่อวานเนี่ยตกใจมากเพราะว่าเห็นแม่เด็กวิ่งอุ้มน้องออกมาในสภาพแบบสติแตกเตลิดไปหมดเลย
เธอเองก็ตกใจเหมือนกันแต่เห็นแล้วก็สงสาร
นี่คือน้องตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ค่ะน่ารักน่าเอ็นดูมากเลย

เรื่องต้นนะคะคือหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าหรือว่าน้องสำลักนมหรือเปล่า
หรือว่าน้องเกิดนอนแล้วเกิดพลิกตัวนอนคว่ำเพราะว่าน้องสองเดือนเนี่ยยังไม่สามารถพลิกตัวเองได้อะไร
มันอาจจะเกิดแบบจังหวะเปลี่ยนตัวอะไรยังไงไหม
เรื่องต้นเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยทางตำรวจเองก็เชิญตัวคุณพ่อคุณแม่น้องมาสอบสวนให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
เดี๋ยวต้องรอผลชนะสูตรของแพทย์ออกมาแหละค่ะว่าสาเหตุการเสียชีวิตของน้องเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่
แต่เบื้องต้นยังไงขอแสดงความเสียใจกับทั้งคุณพ่อคุณแม่น้องด้วยนะคะ ครับผม